เรามาตามกันต่อกับเรื่องที่ขบวนการเอาทองปลอมทองชุบเนี่ยนะฮะไปหลอกจำนำตามร้านทองล่าสุดเนี่ยร้านทองที่ชลบุรีครับโอ้โหโดนเป็นหนักหน่วงเหลือเกินนะฮะร้านที่เป็นข่าวออกไปเนี่ยโดนไปเก้าล้านกว่าบาทเป็นมูลค่าของทองคำน้ำหนักก็สามร้อยกว่าบาทนะฮะอีกหนึ่งร้านโดนไปล้านกว่าบาทแต่ว่าภาพนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นหนึ่งในขบวนการของเขาเขาเป็นสัญชาติลาว รับจ้างมาเอาทองมาจำนำนะฮะคือก่อนหน้านี้เจ้าของร้านทองเขารู้แล้วว่าเขาโดนขบวนการ
เนี้ยเอาทองปลอมเป็นโลหะชุบทองเนี่ยมาจำนำเขาก็เลยจำใบหน้าของนายคนนี้ได้ว่าเขาเคยมาแล้วทำทีเป็นไม่รู้ก่อนอะให้เขาควักทองออกมาก่อนสักพักหนึ่งให้ลูกน้องออกไปตามตะครุบนี่แล้วก็จับกลุ่มได้กดลงไปกับพื้นแบบนี้นะฮะอันนี้คือภาพวงจรปิดในร้านนะฮะที่เจ้าของร้านเขาจับได้แล้วคุณผู้ชมว่า

หนึ่งเส้นไปจำนำแล้ว ที่ร้านเนี่ยตัดสินใจกรีดสร้อยทองดูตรวจสอบพบว่ามันเป็นทองปลอมมันคือโลหะชุบทองและชุบแบบหนามากนะฮะก็เลยวางแผนนะฮะที่จะตามจับกลุ่มตัวคือเอาหลักฐานเนี่ยไปแจ้งความไว้แล้วนะครับแต่ว่านายคนนี้ย้อนกลับมาทำใหม่ก็เลยเอาละจำได้ก็เลยให้ลูกน้องจับแล้วก็ตามตำรวจมาจับกลุ่มตัวนะฮะสอบปากคำในสันเนี่ยเขาบอกว่าเขายอมรับว่าขบวนการนี้มี สามสี่
ที่กันนะตั้งแต่เอาทองปลอมมาทำกันนะฮะเอาโลหะเนี่ยนะไปชุบทองปลอมหลายๆชั้นหลายๆรอบให้มันหนาให้มันตรวจสอบไม่ได้ให้น้ำหนักมันเท่ากับทองจริงแล้วก็อะมาแจกจ่ายกันนะฮะแล้วก็ขับรถพาคนในขบวนการเนี่ยไปจอดขับรถจากกรุงเทพไปจอดแล้วก็เอาแจกจ่ายทองกันไปแล้วก็ลงไปจำนำตามร้านทองซึ่งทำหน้า

ต้องใช้เงินเขาก็โอ้เห็นอกเห็นใจช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะฮะ
แล้วก็โควิดอีกแล้วก็ราคาทองมันขึ้นก็เลยอนุโลมให้เขาจำนำได้
ไม่ได้มีการตรวจสอบว่าเป็นของจริงหรือของปลอม
จดแค่บัตรประชาชนเอาไว้นะฮะแล้วก็เนี่ยฮะก็เลยโดนหลอกไปเยอะแยะมากมายนะฮะ
เมืองต้นก็แจ้งข้อหากับในสรรแล้วนะฮะเพราะว่าเป็นบุคคลต่างด้าวด้วย
เข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็ข้อหารร่วมกันช่อกง
รวมทั้งพยายามร่วมกันช่อกงด้วยนะส่วนผู้ร่วมขบวนการเบื้องต้นเนี่ย
สามารถระบุตัวได้แล้วสองคนแต่ยังต้องรอตรวจสอบชื่อ
และสอบประคำเพิ่มเติมเพื่ออนุมัติหมายจับต่อไป
ล่าสุดเนี่ยก็มีร้านถูกหลอกเพิ่มเติมอีกหนึ่งร้านอยู่ที่บางละมุงจังหวัดชนบุรีเช่นเดียวกัน
โดนหลอกไปน้ำหนักทองเนี่ยห้าสิบสี่บาทสูญเงินไปหนึ่งล้านกว่าบาทนะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นผู้เสียหายไปแจ้งความเพิ่มเติมได้
คือที่ชนบุรีเจ้าล่าสุดเนี่ยเขาไม่ได้รู้ตัวด้วยตัวเขาเองนะ
เขาเอาทองที่มีคนมาจำนำมาขายที่เยาวราช
เยาวราชถึงบอกว่าเฮ้ยท้องที่คุณรับจำนำมาเนี่ยมันเป็นทองปลอม
คือลักษณะคือมันเป็นโลหะเป็นเงินชุบทอง

ว่ามันเป็นทองจริงมันมีเรื่องของอัคระต่างหรือเปล่า
แล้วที่เหลือเนี่ยมันปลอมหมดเลยทำเป็นขบวนการเลยนะครับ